แล้วก็ยังเข้าไปจะทำร้ายเขาด้วยสุดท้ายเนี่ยพอชาวบ้านจะไล่จับตัวกันเนี่ย

พิษยาเสพติดนี่แหละแม่นบ่ จากสารเสพติด แม่นว่าไอ้เพิ่นเสพยาแม่นบ่ สติบ่ดี อ๋อ นี่ที่กู้ชีพอบตบ้านม่วงนะฮะที่อุดรธานีไปช่วยเหลือคนเจ็บก็เลยสอบถามชาวบ้านแถวนั้น ตามข้อมูลบอกคนยิงเนี่ยเขา
ยิงเขา พอเปิ้ลเนี่ยเขาถูกยิงล้มลงในกระสุนเข้าขานะฮะวิ่งมาเอาด้ามปืนตีซ้ำอีก นี่ชาวบ้านเขามาช่วยกันทันไล่จับหนุ่มไล่ไม่ทันฮะ
หนุ่มวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีออกจากหมู่บ้านไปเลย
นี่ยังตามไม่เจอเลยเนี่ยนี่ตรงที่เกิดเหตุนะฮะ
เปิ้ลก็นอนร้องโอดโออยู่ถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าขาขวานะครับ
แล้วที่หน้าเนี่ยมีบาดแผลถูกปืนเนี่ยตีเข้าไปจนมีแผลชะกันด้วย
โอ๊ยโอ๊ยเนี่ยฮะ ชาวบ้านบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุยิงกันตรงนี้เนี่ย
ความจริงตั้งแต่ช่วงเย็นนะเย็นเมื่อวานนะคือหนุ่มกับเปิ้ลเนี่ยเขามีเรื่องทะเลาะกันก่อน
แต่หนุ่มสู้เปิ้ลไม่ได้ หนุ่มก็เลยกลับไปที่บ้านคาดว่าคงจะไปเอาปืนที่บ้าน
แล้วมาดักรออยู่จนเปิ้ลเนี่ยเหมือนกับเขาไปทำธุระที่ตัวเมืองกลับมา
พอผ่านตรงนี้เนี่ยหนุ่มก็ซุ่มอยู่ก็ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่เขาเลย
นี่นะฮะสพดงเย็นนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ไล่ติดตามหาตัวในนุ่มนะตามจุดที่คิดว่าจะไปหลบซ่อนยังไม่เจอ
หาตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ก็ยังไม่เจอนี่นะฮะ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่บ้านศรีเมืองที่อุดรธานีนะฮะไปคุยกับพี่สาวของคนก่อ
เหตุก็คือพี่สาวของหนุ่มนะนี่ฮะพี่สาวเนี่ยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวพี่สาวของหนุ่มเนี่ยเป็นคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์
เธอบอกว่าอย่างนี้ เมื่อวานนี้สักสองทุ่มกว่านะครับ
เปิ้ลคนเจ็บขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของหนุ่มนะ
แล้วเปิ้ลก็เข้ามาหาเรื่องมาตะโกนด่าทอแบบเสียงดังเลยเธอบอกเธอได้ยิน
หลังจากนั้นเปิ้ลเนี่ยก็เข้ามาทำร้ายหนุ่มถึงในบ้าน
ทั้งคู่ก็แบบต่อยตีกันลากกันไปออกออกไปถึงหน้าบ้านอะ
ไปสู้กันอยู่หน้าบ้านของของเธออีกมาถึงหน้าบ้านพี่สาวนะอ่านี่
เธอบอกนี่มันลากกันจากในบ้านเนี่ยมาสู้กันถึงถนนหน้าบ้านตรงนี้
แล้วปรากฏว่านุ่มเนี่ยน้องชายของเธอเนี่ยสู้เปิ้ลไม่ไหว
เพราะตัวเล็กกว่าเปิ้ลหนุ่มก็เลยหนีกลับเข้ามาที่บ้านของตัวหนุ่มเอง
แล้วไปหยิบปืนมาเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ยิงออกมาจากหน้าบ้าน
ใส่เข้าไปเนี่ยโดนเปิ้ลเข้าไปเลยอ่าทีแรกยังไม่ได้โดนเปิ้ล
เหมือนกับยิงออกมาเนี่ยเพื่อขู่ให้เปิ้ลเนี่ยออกไป ค่ะ
อันนี้พี่สาวเขาบอกนะหนุ่มเนี่ยตั้งใจจะยิงเพื่อขู่ให้เปิ้ลเนี่ยกลับบ้านไป
แต่กระสุนเนี่ยมันโดนเข้าขาขวา
ก็นอนร้องโอดโออยู่ตรงนี้เพื่อขอความช่วยเหลือ

เพราะว่าอยู่กับน้องบ่บ่มีรับประกันเลยอันนี้คือบ่มีบ่ได้มาดักซุ่มคันดักซุ่มสิมาตีกันเฮ็ดหยัง จะมาทะเลาะกันก่อนเฮ็ดหยังแม่นบ่คนเฮาน่ะ บ่บ่ได้มีจ้ะบ่ได้มาอันนั้นแค่อ่าชกต่อยกันนี่บ่จำเป็นต้องยิงกันก็ได้แม่นบ่คันบ่มีเรื่องมาก่อนถ้าสิดักยิงนะบ่จำเป็นต้องมายิงอยู่นี่ดอก
คือพี่สาวของหนุ่มเนี่ยเขาขอชี้แจงเรื่องราวกับ

ทีแรกบอกว่าชกต่อยกันช่วงเย็นใช่ไหมแล้วหนุ่มสู้ไม่ได้เลยไปเอาปืนที่บ้านแล้วมาดักรอซุ่มยิงเขาเนี่ย
เธอบอกว่าไม่ใช่หรอกก็ช่วงค่ำเมื่อวานนั่นแหละชกต่อยกัน
อืมอ่าแล้วหนุ่มสู้ไม่ไหวก็เลยเข้าไปในบ้านคว้าปืนออกมาเพื่อจะยิงขู่ให้เปิ้ลเนี่ยเขาออกไป

แต่ปรากฏกระสุนมันเข้าขานี่นะฮะส่วนเรื่องที่ว่าน้องชายของเธอเนี่ยมีอาการทางจิตประสาทหรือเปล่าเสพยาเสพติดหรือเปล่า
ทางพี่สาวของหนุ่มเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าน้องชายของเขาเนี่ยสติไม่ค่อยสมประกอบ
เนื่องจากเมื่อสิบปีที่แล้วเคยเสพยาเสพติดแล้วก็ประสบอุบัติเหตุรถชนด้วย
ทำให้สมองเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนก็เสียสติมาถึงจนวันนี้นะฮะ
แล้วหลังจากที่สติไม่ค่อยดีเนี่ยก็กลายเป็นคนแบบไม่พูดไม่จากับใคร
ชอบอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็นั่งร้องเพลงไปตามภาษา
ถามว่าเอาแล้วไปมีเรื่องอะไรกับเปิ้ลน่ะถึงขั้นแบบโอ้โหชกต่อยขนาดนี้
ยิงกันขนาดนี้พี่สาวของหนุ่มบอกว่าที่มีเรื่องกับเปิ้ลเนี่ย
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ทั้งๆที่ความจริงแล้วน้องชายของเธอไม่เคยก่อเรื่องไม่เคยไปสูงสิงกับใคร
อันนี้ข้อมูลจากทางฝั่งพี่ของหนุ่มเขานะพี่ของหนุ่มคนก่อเหตุนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ มีเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าสิบเมตรนะฮะ
นี่คุณบอมอภิวัตไปคุยด้วย นี่คือคุณยายวิไลอ่า
นี่คุณยายวิรัยบอกนี่บอมยายจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่ม
เห็นคนเจ็บก็คือเปิ้ลเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านร้านยายไป นี่อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อคืนนี้ค่ะอ่าขี่จักรยานยนต์ผ่านร้านยายไปนี่ฮะ
ยายบอกเนี่ยขี่ไปอย่างนี้นะแล้วไปจอดหน้าบ้านของนายหนุ่ม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยายบอกว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงกันเกิดขึ้น
เอาเป็นว่าสักพักนึงได้ยินเสียงโวยวายกันอยู่แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เสียงปืนดังขึ้นเท่านั้นแหละยายบอกยายวิ่งเข้าบ้านก่อนเลย
นี่เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ยายวิ่งแล้วนี่เสียงปืนมันดังแล้ว
ยายบอกเข้าบ้านก่อนดีกว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านคนอื่นก็แบบเฮ้ย ตกใจนี่บางคนก็ไปแล้ว
เสียงปืนมันดังแล้วคุณเขียนมาสอน
ซึ่งปกติเนี่ยตัวของในหนุ่มคนก่อเหตุ
ยายวิไลบอกว่าก็ดูเขาก็เป็นคนเงียบนะ
แต่สติไม่ค่อยดีจริงแต่ก็ไม่เคยไปยุ่งหรือไปหาเรื่องกับใคร
ยายก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่หรอกแต่ว่า มันก็มาซื้อของอยู่นี่ก็ปกติ
แต่ว่า แบบแกเป็นคนเสียสตินะ
มาซื้อบ่อยไหมครับคุณยายซื้ออะไรบ้างอะ
ซื้อของกินล่ะขนม
ซื้อขนมแกไม่กินเหล้าด้วยล่ะ

ใช่ไหมฮะเอาตกลงยังไงมาถึงบ้านเขาแล้วแบบมีเรื่องต่อยตีเขาแล้วถูกยิงอะไรยังไงเนี่ย
ไปหาเรื่องเขาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
วันนี้คุณบอมอภิวัตนะครับไปที่บ้านของไนเปิ้ลคนเจ็บนะฮะ
อยู่ใกล้กันนะฮะไม่ไกลจากบ้านของคนที่ก่อเหตุนะครับ
ได้เจอกับพ่อของไนเปิ้ลนะฮะ
นี่คุณพ่อนะฮะชื่อนายสาลิกานี่คุณ
พ่อบอกว่าตอนนี้เปิ้ลเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านดุง
พ่อบอกว่าถ้าย้อนไปนะเมื่อสิบสี่เมษายน
ในหนุ่มเนี่ย มามีเรื่องกับลูกชายพ่อที่บ้านก่อน

เมานะเมาอยู่ที่บ้านของของพ่อแล้วหนุ่มเนี่ยมาตาม
แล้วก็มีปากเสียงกับเปิ้ลลูกของพ่อตอนนั้นเปิ้ลเนี่ย
ก็ไปเคลียร์กันหลังบ้านแล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันไปรอบนึงแล้ว
แล้วก็แยกย้ายกันไปตั้งแต่สิบสี่เมษานะ
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุที่ยิงกันพ่อบอกพ่อก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะพ่อไปไถนาแล้วหลังจากเกิดเหตุลูกเจ็บเข้าโรงพยาบาล
ยังไม่ได้คุยกับลูกชายเลยก็มีแต่เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
ลูกชายเนี่ยถูกดักยิงส่วนเรื่องที่ว่าไนเปิ้ลลูกชายเนี่ย
ไปหาเรื่องในหนุ่มเขาก่อนที่บ้านเนี่ยพ่อบอกพ่อไม่เชื่อนะฮะ
เพราะลูกชายพ่อไม่เคยหาเรื่องใครนะฮะ นิสัยของไอ้เปิ้ลนะลูกพ่อเพิ่นเป็นคนจั่งใดครับ
ถือว่ามีความผิดนะฮะเรื่องการใช้อาวุธอะไรพวกนี้

นะครับ ก็ต้องไปดูว่าป้องกันตัวหรือไม่อย่างไรนะฮะท่านผู้
ผู้ชมครับเราไปที่บ้านของหนุ่มนะฮะอยู่ในสวนยางพาราห่างจากบ้าน
ศรีเมืองไปสักสองกิโลเมตรเป็นบ้านของพ่อเขานะครับอาจจะไกล
จากบ้านเขาหน่อยหนึ่งตำรวจก็ไปนะฮะวันนี้ไปตามตัวนะครับเจอ
พ่อของเขานะฮะพ่อบอกว่าก็อยากให้ลูกมามอบตัวเหมือนกันนะแต่
ก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อหรือว่าบอกกันได้แบบไหนอะไรยังไงเพราะ
ลูกชายเขาเนี่ยในหนุ่มเนี่ยก็อยู่ในอาการไม่ค่อยปกตินะสติ
ไม่ค่อยปกติแล้วก็เสพยาจนหลอนด้วยตอนนี้เนี่ยรู้แค่ว่าแอบ
เข้าไปในป่าแถวหมู่บ้านนี่แหละ แต่พ่อบอกพ่อก็ไม่รู้จะตาม
ตัวยังไงเนี่ยมันโอ้โหมันกว้างใหญ่เหลือเกินเนี่ยแล้วคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ด้วยชาวบ้านก็เลยบอกรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแล้วทีนี้เพราะใน
หนุ่มเนี่ยเสพยาเสพติดจนหลอนเป็นประจำแล้วมีปืนด้วยไม่รู้ว่า
จะออกมาทำร้ายคนในหมู่บ้านอะไรอีกหรือเปล่าเอาเป็นว่าตอน
ตำรวจไปตามตัวก็ยังไม่เจอนะฮะ หนีไปไหนก็ไม่รู้ ค่ะ